คุณครูคนหนึ่งที่บุรีรำ
หลับในแล้วขับรถปรากฏว่าปีนขึ้นฟุตปาด
ไปชนแผงค้าไปชนบ้านเรือนสามหลัง

แต่คืนนั้นโชคดีคือไม่ได้นอนอยู่ตรงนี้
ไปนอนเฝ้านาข้าวอยู่เลยไม่เป็นอะไร

นายอุดมยางยุทธ์อายุเจ็ดสิบสี่ปีที่เป็นเจ้าของบ้าน
ให้นักข่าวดูชี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นบริเวณชั้นล่างของบ้าน
ประตูหน้าต่างพังเสียหายคือทะลุไปถึงที่นอนนะคะ
โดยคุณตาอุดมบอกว่าปกติแล้วผมกับภรรยา
ก็จะนอนหน้าบ้านที่ชั้นล่างตรงนี้เลยนี่แหละ
แต่วันที่เกิดเหตุผมชวนภรรยาผมไปนอนเฝ้านาข้าว
แล้วตอนนั้นผมรับลูกโทรศัพท์จากลูกสาว
ลูกสาวโทรมาบอกพ่อบ้านพังถูกรถพุ่งเข้ามาชน
ก็เลยคิดเลยว่าอุ๊ยถ้าเกิดว่านอนอยู่ที่บ้านนี่คงเจ็บ
นั้นก็คงตายแน่เลยเพราะว่าสภาพเท่าที่เห็นดูสิคะ
รถพุ่งเข้ามาชนถึงบริเวณที่นอน
ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะไม่ได้เกิดอะไรกับตัวเอง
แต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนคุณผู้ชม
ตำรวจสพสตึกได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีรถกระบะมาพุ่งชนบ้านแล้วก็ชนร้านค้า
ที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนทศพรวิทยาบ้านโรงเลื่อย

ก็เลยรีบเข้าไปตรวจสอบไปพร้อมกับกู้ภัยวังกรูดสตึก
จุดที่เกิดเหตุนะคะก็ไปเจอรถคันนี้
สภาพด้านหน้านี่พังยับมาถึงห้องเครื่องเลยนะคะ
ตัวรถไปติดคาอยู่กับเสาไฟฟ้า
แล้วก็มีคุณครูคือนายรณภูมิหนองพร้าวอายุห้าสิบสองปี
เป็นคุณครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรำ
คนขับรถกระบะนี่แหละค่ะได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่
โดยคุณครูรณภูมิเนี่ยก็ให้การบอกว่าค่ำ
คุณครูขับรถจากอำเภอแคนดงจะมุ่งหน้าเข้าอำเภอสตึก
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเพลียหลับในค่ะ
เพลียจากการทำงานรถก็เลยปีนขึ้นฟุตปาดมา
แล้วก็มาพุ่งชนแผงร้านค้าแล้วก็ชนบ้านเรือนอีกสามหลัง
รวมถึงเสาไฟฟ้าจนได้รับความเสียหาย
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ตำรวจก็ต้องเชิญตัวคุณครูรณภูมิมาสอบปากคำ
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
เพื่อเป็นการชดเชยค่าเสียหายให้แก่เจ้าของร้านค้าเจ้าของบ้านเรือน
แล้วก็มันมีทรัพย์สินทางราชการด้วยไงก็คือเสาไฟฟ้านั่นเองนะคะ